มีของเสียแป้งนาโนตที่ใช้คำว่าแหกโรงพยาบาลเนาะพี่อุ๋ยเนาะ

คือถ้าเอาอัปเดตล่าสุดเนี่ยจากที่เสียแป้งหนีไปได้เนี่ยนะคะ

วยคือแฟนของลูกน้องเสียแป้งที่ว่าจ้างไหมให้ไปเฝ้าไข้
ไหมคนที่รู้เห็นเพราะว่าได้ยินเสียแป้งพูดคุยเรื่องแผนการจะหลบหนี

อยเนี่ยเป็นคนที่เอาอุปกรณ์เครื่องมือ
กุญแจผีเอ่ยครีมเอ่ยปืนเอ่ยอะไร
ขึ้นไปให้เสียแป้งที่ห้องพักผ่านกระเป๋าสีดำ
จนกระทั่งบิ๊กกับปอยมามอบตัวกันก่อน
ตอนนี้เนี่ยจับลูกน้องออกมาได้เกือบส่วนใหญ่แล้ว
เสียแป้งยังตามตัวไม่เจอเลยนะคะ
แล้วก็มีตัวละครเพิ่ม

หนอนเนี่ยเป็นคนขับรถให้เสียแป้งนั่ง

ตอนแรกเรานึกว่าเสือแป้งอยู่ที่กระบะสีขาวคันกลางใช่ไหมพี่อุ๋ย
สรุปแล้วฟังจากที่บิ๊กเล่าเพราะบิ๊กด่าสื่อด้วยนะ
บอกอะไรนะเสนอข่าวอะไรมั่ว
ไม่ได้พาเสียแป้งนั่งรถอะไร ใช่
เอาตกลงเสียแป้งไปนู่นสีดำคันนั้นเก๋งคันดำ
ตอนนี้ต้องล่าตัวทั้งเสียแป้งแล้วก็ล่าตัวในหนอนนะคะ
ตำรวจกองปราบปรามพร้อมด้วยชุดสืบสวนจากกองบังคับการ
สืบสวนตำรวจภูทรภาคแปดและภาคเก้า
ยังคงกระจายกำลังในพื้นที่จังหวัดพัทธลุงนครศรีธรรมราช
สตูนแล้วก็ตรังสี่จังหวัดเลย
อย่างที่บอกว่าถ้านับดูเนี่ย
เสียแป้งหนีไปจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชกลางดึกวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม
วันนี้ สามสิบ ตุลาคม แปด วันแล้วนะคะ
ไร้ร่องรอยของเสียแป้งเลย
อย่างที่บอกว่ามีเพียงลูกสมุนที่โดนจับตัวไปแล้วนะคะ

บอยคเนธคนถืออุปกรณ์เข้าไปให้เสียแป้ง

ซ้ายนี่ก็ตามบิ๊กไปเปิดโรงแรมรู้เห็นเรื่องแผนการเหมือนกัน
แต่ซายบอกซายไม่ได้มีส่วนร่วม
เพราะว่าซายไม่ได้ขึ้นไปที่โรงพยาบาลด้วย
มีบิ๊กคนขับกระบะอีซูซูสีขาวสี่ประตูนะคะ

มีปอยปอยจีรวุฒิหรือปอยลูกวัว
คนขับมิซูบิชิไทรทันสีขาวสี่ประตู
และเป็นคนที่เดินนำเสียแป้ง
ลงลิฟต์มาแล้วก็ออกจากโรงพยาบาลไป
ชุดสืบสวนเนี่ยทราบว่าหนอนสุธิวัฒน์หรือว่าในหนอนทุ่งลาน
จะพ้นโทษออกจากเรือนจำกลางพัทธลุงมาเองนะคะ
ข้อหามียาเสพติดไว้ในความครอบครองโดยผิดกฎหมาย
เห็นบอกว่าในหนอนนี่ขาใหญ่วงการค้ายาเสพติด
พัทธลุงแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงด้วยนะ
อายุยี่สิบแปดเองนะคะเป็นขาใหญ่ยาเสพติดแล้ว
เคยถูกจับดำเนินคดีเมื่อกุมภาพันธ์ปีหกสองค่ะ

ก็มาก่อเหตุพาเสียแป้งแหกโรงพยาบาลนะคะ นี่ตอนปีหกสองที่หนองโดนหนอนโดนจับอะค่ะ นี่นี่นี่
ดีเกี่ยวกับยานะที่โดนจับได้ โดนจับติดคุกไปแล้วนี่เพิ่งพ้นโทษออกมาเอง เราส่งพี่ก้างพัชรวรินทร์ลงไปที่บ้านของหนอนในอำเภอเมืองพัทลุงนะคะ
เจอกับแม่ของหนอนแม่บอกแม่ก็ติดต่อหนอนไม่ได้มาอาทิตย์หนึ่งแล้ว
ขณะวันนี้ลองโทรไปลูกก็ไม่รับโทรศัพท์
แม่ทุกข์ใจมากนะช่วงแรกที่มีข่าวเสียแป้ง
เนี่ยหนอนยังอยู่บ้านกับแม่นะแม่ก็ยังถามว่าหนอนเองรู้เรื่องด้วยหรือเปล่า
ลูกแม่ก็บอกไม่รู้ไม่รู้แล้วสุดท้ายกลายเป็นว่าถูกศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชออกหมายจับแบบนี้อะ
ถามแม่แม่บอกแม่เชื่อนะว่าลูกแม่น่าจะรู้จักกับเสียแป้งตอนที่อยู่ในคุก
เพราะก็เพิ่งพ้นโทษออกมาได้ไม่นานนี่พ้นโทษออกมาต้องกลับเป็นผู้ต้องหาอีกแล้ว
สงสารก็แต่หลานนั่นแหละหนอนมีลูกเมียเพิ่งคลอดอะลูกเพิ่งสามเดือนเอง
กลายเป็นต้องมาเผชิญชะตากรรมอะไรก็ไม่รู้เด็กมันยังไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ทำไมหนอนทำอะไรไม่คิดถึงลูกบ้าง
พี่กั้งก็เลยถามคุณแม่นะคะว่าแม่เอาจริงหนอนนี่เขามีลักษณะอุปนิสัยยังไงเหรอ
แม่บอกหนอนเป็นคนเงียบนะไม่ค่อยพูดไปไหนมาไหนก็ไม่ค่อยบอกแม่หรอก
แม่ก็เลยไม่รู้ว่าลูกแม่เนี่ยไปอยู่ที่ไหนแต่ยืนยันว่าไม่ได้หอบลูกหอบเมียไปด้วยนะ
นี่แม่เองก็กังวลใจเหมือนกันที่ลูกหนีแบบนี้
คือแม่คงกลัวว่าลูกจะโดนวิสามันกลัวจะโดนอะไรร้ายแรงหรือเปล่า
แม่บอกหนอนเอ้ยถ้าได้ยินเสียงแม่เนี่ยมามอบตัวเถอะ อยากตามความจริงมันดีก็ว่าเป็นนั้นเป็นนั้นแต่เนี่ยก็ก็ไม่ติดโตคือไอ้เมที่โตมันกว้างกความตลอดเลย อันนี้ถ้าเขาเล็กอะเนี่ยคือมันที่เมเล็กนะอยากให้เขาหมอบตัว เพราะว่ามันก็อันตรายนะคือ
ว่านายมันก็มีไล่จุดจุดนั้นจุดนี้ซึ่ง ซึ่งตางอกมาเพื่อว่ามันได้ปลดปล่อยนะแต่ก็เลยค่ะ ให้ลูกออกหมอบตัว เบื้องต้นทางครอบครัว
นี่เหมือนกันนะคะซึ่งจากพยายามหลักฐานแล้วก็สภาพภูมิประเทศ
ยอมรับว่าเป็นไปได้สูงเลยเหมือนกันที่เสียแป้งจะหนีออกนอกประเทศไปแล้วอะค่ะ
พลตำรวจโทธนาชูวงผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
รักษาราชการแทนรองผบตรเข้าประชุมร่วมกับชุดติดตามตัวเสียแป้ง
กองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะแล้วก็ร่วมสอบปากคำ
จักรีแล้วก็ปอยจีรวุฒิด้วย
พลตำรวจโทธนาออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนบอกว่า
บิ๊กและปอยยอมรับว่าพาเสียแป้งไปไปส่งก็คือพาหนีจริงนั่นแหละ
หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันแต่ พลตำรวจโทธนาบอกขอไม่ระบุรายละเอียด

ส่วนที่ทั้งสองคนปฏิเสธว่าไม่ได้มีส่วนร่วมพาเสียแป้งหลบหนี
อันนี้เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่จะให้การแหละ
แต่ตำรวจมีพยานหลักฐานเพียงพออยู่แล้วแน่นหนามากด้วย
จากพยานหลักฐานในตอนนี้มีโอกาสเป็นไปได้สูงว่าเสียแป้งน่าจะหนีออกนอกประเทศไปแล้ว
อาจจะไปทางท่าเรือรามังมุ่งหน้าไปเกาะลังกาวีมาเลเซีย
เพราะว่าเส้นทางนี้เนี่ยออกไปต่างประเทศได้หลายทาง
หรือไม่ก็อาจจะใช้เส้นทางธรรมชาติในช่องทางอื่นก็เป็นไปได้เหมือนกัน
ทีนี้ถ้าเจอพยาหลักฐานยืนยันว่าข้ามไปจริงเนี่ย
ก็ต้องประสานกับตำรวจในพื้นที่ประเทศนั้นด้วย
ประสานตำรวจตมหรือว่ากองบังคับการตรวจคนเข้าเมืองแต่ละประเทศเอาไว้ด้วยเหมือนกัน
ส่วนประเด็นเจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์สี่นายที่อยู่ในเหตุการณ์ตอนที่เสียแป้งหลบหนีเนี่ย
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจจะมีการสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ
ถ้าพบว่ามีความผิดก็จะต้องมีการออกหมายจับ
ส่วนประเด็นเรื่องพลเรือนหรือนักการเมืองรายอื่นที่มีเบาะแสว่าอาจจะเกี่ยวข้อง
อาจจะมีการให้การช่วยเหลือเอาเป็นว่ามันต้องดูเรื่องของพยานหลักฐาน
ถ้าพยานหลักฐานชี้ไปที่ใครก็ออกหมายจับหมดนั่นแหละ
ก็มีโอกาสเป็นไปได้นะครับที่จะหลบหนีออกต่างประเทศ
แต่ถ้าหลบหนีทางทางการสืบสวนก็จะจะออกหมายหมายแดง นะครับ
มันมันมีวี่แววไหมคะที่ที่จะออกไปทาง
ก็เป็นไปได้ครับเราก็รวบรวมพยานหลักฐาน
ถ้าว่าผิดเราก็ต้องดำเนินการออกหมายจับ นะครับ
เพราะว่าถ้าเป็นผิดทางอาญาเราดำเนินการได้เลย

ไม่หนักใจเพราะว่าเราทำเต็มที่
วันนี้เนี่ยจริงเป็นวันที่กรมราชธรรมเขาต้องชี้แจง
ผลการตรวจสอบสี่ผู้คุมเรือนจำกลางนครศรีธรรมราช
ที่ก็อยู่ในวันเกิดเหตุ
ที่ว่าไม่รู้ได้ยังไงว่าเสียแป้งหลบหนีออกไปได้ยังไง
นั่นน่ะนะคะคือเขาตั้งกรรมการสอบว่าตกลงเป็นเพราะความประมาทเลินเล่อ

ใช่ค่ะคือทางกรมราชธรรมบอกขอเวลาตรวจสอบห้าวัน

อธิบดีกรมราชธรรมบอกว่าขอเลื่อนได้ไหม

ใช่ค่ะยังอยู่ระหว่างตรวจสอบอยู่เลยขอเลื่อนสรุปผลการสอบไปหน่อย
ว่าพรุ่งนี้น่าจะมีความชัดเจนออกมาว่าผู้คุมและเจ้าหน้าที่เนี่ย
เกี่ยวข้องไหมมีส่วนช่วยเหลือเสียแป้งในการหลบหนีไหม
ถ้าพบว่าผิดยังไงก็ต้องโดนลงโทษทางวินัย
แต่ถ้าไม่ผิดก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเจ้าหน้าที่ด้วย
แต่ถ้าไม่ผิดก็ต้องบอกให้ได้เหมือนกันนะว่าเกิดอะไรขึ้น
ที่ทำให้เขาสามารถหลุดรอดออกไปได้โดยที่ผู้คุมหรือเจ้าหน้าที่เนี่ยไม่รู้เลย
ก็มันก็ตั้งแต่เรื่องการเลื่อนนัดแล้วยังพาไปใช่ไหมใช่ค่ะ

นี่ปอยตอนที่ปอยรับสารภาพ
แล้วทำไมถึงมีคนนอกมาเฝ้าไข้ถึงเตียงได้อีกใช่ไหม

คุมตัวบิ๊กกับปอยไปฝากขังแล้วนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้เครื่องพันธนาการอย่างแน่นหนาค่ะ

ถามทั้งคู่จริงถามตั้งแต่วันแรกที่มามอบตัวว่า
เครียดไหมกังวลไหม
พี่อุ๋ยดูสีหน้าพี่อุ๋ยว่าเขาเครียดไหมคะ

คือทั้งคู่ตอบตั้งแต่วันยังยิ้มกันอยู่เลยเห็นไหมอะ
ตั้งแต่วันแรกที่มามอบตัวทั้งคู่ก็ตอบเป็นเสียงเดียวกัน
ไม่ว่าจะถูกถามกี่ครั้งก็ตอบเหมือนเดิมว่า

แมนยูเนี่ย มันเครียดทำไมคะพี่อุ๋ย
แพ้จังเลย อืม เปิดมั่งเนี่ยวันนี้เกียรติเกียรติเลยมา บ่ายใจนะ ยังเหมือนเดิมนะ ฮะบ่ายใจขึ้นไหมวันนี้ ผมไม่เกลียดเลย ไม่ได้เกียรตินะ โอเค วันนี้ชุดสืบสวนสภ.เมืองนครศรีธรรมราช
ที่ร้านขายอุปกรณ์เดินป่าในพื้นที่นะคะ
ก็เห็นบอกว่าวันก่อนวันเกิดเหตุเนี่ย
ไหมไหมคือคนเฝ้าไข้เสียแป้งนะที่โดนจ้างมา
ไหมกับผู้ชายคนนึงไม่แน่ใจว่าปอยหรือบิ๊ก
ไปซื้อกุญแจมือจากร้านแห่งหนึ่งค่ะ
ซึ่งเจ้าของร้านก็ขายให้ตามปกติ

ไหมไปด้วยเพราะเข้าใจว่าถูกตำรวจสั่งมา
อันนี้เดี๋ยวต้องเก็บเป็นหลักฐานแล้ว
คิดว่าน่าจะเป็นปอยแต่เห็นบอกว่าไหมก็ไปด้วยอะ
มันก็เลยว่าเอ๊ะตกลงไหมแค่ถูกจ้างมาเฝ้าไข้

เพราะว่าตอนแรกที่ไหมไปให้การกับชุดสืบสวน

ไหมบอกแค่รู้เห็นแต่ไหมไม่ได้ช่วยอะไร

เอาบิ๊กก็มาด้วยเอามาครบเลยนะคะ
ไหมบอกว่าเสียแป้งบอกถ้าเกิดหนีสำเร็จเนี่ยจะให้เงินเท่าไหร่นะ
สองแสน แล้วก็บ้านที่ภูเก็ตอีกหลังหนึ่ง สองแสน
พอเสียแป้งไปได้สำเร็จเนี่ย

ให้สองพัน อ้าว สองพันค่ะ
เสียแป้งนี่หายโอ้โหหายลอยนวลเลยหนีลอยนวลเลยนะตอนนี้นะ

เดี๋ยวรอติดตามกันต่อไปเอาใคร